คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดลบบุรีกันก่อนนะคะ

คือแม่อายุห้าสิบห้าปีค่ะ
ออกตามหาลูกชายอายุสามสิบหกปี
คือขาดการติดต่อไปหลายชั่วโมง
สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับลูก
ตามหาค่ะออกตามหานะ
สุดท้ายไปเจอลูกเนี่ยกลายเป็นศพนะคะ
คือตอนที่ไปเจอลูกจมน้ำอยู่ในคลองแห่งนี้คุณผู้ชม

แล้วก็ไปช่วยลากร่างลูก
ขึ้นฝั่งมาสุดท้ายได้แต่ร่างที่ไร้วิญญาณของลูกนะคะ

ก็ช่วยกันนำร่างของลูกชายของคุณแม่วัยห้าสิบห้าปี
ก็คือนายสมชาติโพอ่อนอายุสามสิบหกปีค่ะ
ช่วยกันลากขึ้นฝั่งแบบนี้นะเนี่ยคุณผู้ชมคุณแม่เนี่ยนะโอ้โห
ร้องไห้ลมจับเลยนะคะ คือตอนที่ไปเห็นลูกเนี่ย
สภาพเป็นศพคุณแม่บอกว่าแหมทำใจไม่ได้จริงค่ะ
คุณแม่ก็คือนางคำพลอยโพอ่อนอายุห้าสิบห้าปีเป็นแม่ของผู้ตายนะคะเนี่ย
คุณผู้ชมนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปพูดคุยด้วยนะ
คุณแม่บอกว่าตอนนี้ก็ยังคงโศกเศร้าทำใจไม่ได้นะคะ
แล้วก็เปิดเผยกับทีมข่าวทั้งน้ำตาบอกว่า ครอบครัวของเธอเนี่ย
มีอาชีพเก็บผักขายตามตลาดนัดต่างๆก่อนเกิดเหตุสักประมาณบ่ายโมงของเมื่อวาน
กำลังเตรียมตัวจะออกไปขายของแต่พบว่าลูกชายเนี่ย
ออกไปข้างนอกยังไม่กลับมาแล้วก็ไม่ได้บอกกับที่บ้านด้วยนะคะ
ว่าไปไหนยังไงกระทั่งเวลาผ่านไปก็หลายชั่วโมงค่ะ
ลูกชายก็ยังไม่กลับมาสักทีเธอก็เลยตัดสินใจบอกสามีบอกว่า
โทรติดต่อลูกชายแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถติดต่อได้
จึงตัดสินใจค่ะก็สองสามีภรรยาเขาตัดสินใจนะ
บอกว่าเอาอย่างนี้ละกันไม่ไปขายของเดี๋ยวจะรอจนกว่าลูกชายจะกลับมาที่บ้าน
เวลาก็ล่วงเลยไปหลายชั่วโมงนะคะที่สุดแล้วลูกชายก็ยังไม่กลับมา
ตัดสินใจพากันออกตามหาค่ะ คือคนผู้แม่เนี่ยบอกว่าออกตามหาในป่า
เพราะว่าลูกชายชอบเข้าไปหาผักเก็บของป่าไปเดินอยู่ในป่าแบบนี้ค่ะหลายชั่วโมง
ในใจก็ภาวนาไปด้วยนะคะบอกว่าขออย่าให้ลูกได้รับอันตราย
ขออย่าให้ลูกเป็นอันตรายอย่าเป็นอะไรเลยนะคะ
จนกระทั่งเดินมาถึงบริเวณจุดเกิดเหตุเป็นคลองส่งน้ำเล็กเนี่ยค่ะ
จุดนี้แหละค่ะ คุณแม่บอกว่าเห็นแขนแล้วก็หน้าของลูกชาย
โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำและบริเวณริมตลิ่งค่ะ
ก็ยังมีรองเท้าของลูกชายเนี่ยวางอยู่ด้วยนาทีนั้นล่ะคุณแม่บอกว่า
โอ้โห ลมแทบจับนะฮะตัดสินใจกระโดดลงไปในน้ำค่ะ
อุ้มลูกแล้วก็พาขึ้นฝั่งแต่สุดท้ายก็ไม่ทันนะคะ
พบว่าลูกชายเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วค่ะ แม่ก็เดินมาถึงนี่แม่ก็หันหลังกลับไป
อุ้มลูกขึ้นมาแต่อุ้มไม่ไหวแล้วหัวมาเกยคลอง
แม่ก็ ร้องอยู่คนเดียวสุด ร้องแบบ ตั้งสติก็เลยโทรหาพ่อกับน้องมัน ก็มา
หัวอกคนเป็นแม่นะคะเขาเลี้ยงลูกมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยนะคะ
กว่าจะโตกว่าจะฟูมฟักแล้วลูกมาจบชีวิตลงแบบนี้นะคะ
ก็เห็นใจคุณแม่ด้วยนะคะทีนี้ถามว่าสาเหตุการตายเนี่ย
คุณแม่บอกว่าคือเชื่อว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุ
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ลูกชายเคยป่วยเป็นวรรณโรค
แล้วก็มีอาการวูบบ่อยครั้งในช่วงปีที่ผ่านมา
ประกอบกับลูกชายเองก็เป็นคนติดสุรานะคะ
คาดว่าลูกชายเนี่ยน่าจะเกิดจากอาการวูบขณะที่ข้ามคลองแล้วก็กำลังจะกลับขึ้นฝั่งแต่อาจจะเกิดอุบัติเหตุ
หงายหลังตกน้ำหมดสติไปแล้วตอนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นข่าวเคราะห์ด้วยคือไม่มีคนผ่านไปประสบเหตุ
ไม่มีคนผ่านไปเห็นสุดท้ายแล้วก็คือช่วยไม่ทัน
ก็เลยเสียชีวิตนะคะส่วนศพของลูกชายนะคะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้ส่งศพไปชนะสูตร
ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติรังสิต
แล้วก็จะนำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดนิมิตมงคล
ตำบลวังขอนคว่างอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรีค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีกำหนดชาปนกิจศพ
ซึ่งอยู่ระหว่างการหารือกับญาติอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ว่าจะมีการชาปนกิจศพเมื่อไหร่อย่างไร
คุณผู้ชมก็แสดงความเสียใจกับคุณแม่แล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ